งูที่เมืองคอนเวลาตอนที่มันจะไต่ขึ้นต้นไม้เนี่ยมันมีสไตล์
ไต่ขึ้นต้นไม้มีสไตล์คือไต่แต่ละทีรับรองว่างานนี้โลกต้องจำมันทั้งโลกเลยนะฮะ

อัธพงศ์อัธพงศ์รัญเวศพี่อัธพงศ์บอกผมเป็นคนถ่ายคลิปเองเนี่ยนะ
ผมก็ไม่เคยเจอไอ้เจ้างูขึ้นต้นหมากแบบนี้มาก่อนในชีวิตเหมือนกัน
นี่ยังวัยรุ่นไงหรือแม้กระทั่งไปถามคนที่เป็นผู้เท่าผู้แก่
อยู่มาหกสิบปีเจ็ดสิบปีก็ไม่เคยเจอแบบนี้
นี่คือต้นหมากต้นปามฮะในพื้นที่สวนปาม
พอเจอแบบนี้ก็เลยเก็บภาพมาโพสต์ในโลกโซเชียลมีเดีย
คนดูสี่ล้านกว่าแล้วฮะเพราะไม่เคยเห็นเหมือนกัน
บางคนบอกว่าไอ้นี่มันปีนขึ้นต้นไม้หรือมันไปทำอะไรกันแน่
ดันก้นมันขึ้นไปสินะฮะเข้าใจว่าเจ้าที่จะเป็นงูเหลือมนะ
เป็นงูเหลือมแล้วมันขึ้นไปทำไมตอบไม่ได้เหมือนกันแต่ว่าคนที่ถ่ายเนี่ยคือพี่อาจพงศ์เนี่ย
เขาถ่ายจนกระทั่งถึงยอดเลยนะพอมันขึ้นไปที่ยอดอยู่สักพักใหญ่
มันค่อยไต่ลงมาอีกทีหนึ่งเป็นการขึ้นต้นไม้ที่มีความแปลกประหลาดมากจริง
และคนที่มาดูข่าวนี้ไม่ได้ดูเฉยๆนิ่งๆพอดูข่าวนี้แล้วตีเป็น เลขอะไรอะ
ตีเลขฮะ มีคนตีเป็นเลขให้เฉยเลย อันนี้อันนี้ไม่ได้ไม่ได้เป็นคนบอกเองนะ ตีได้ด้วยเหรอ
สอง ผมพยายามที่ช่วยพี่เขาตีแล้วอะแปด หนึ่งสองพี่เอามาจากอะไรเอองงอะ เฮ้ย
พอเขาไกด์มาเขาไกด์มาผมเห็นตามพี่เขาอะ ยังไงอะ
ตอนมันม้วนขึ้นไปคุณผู้ชมดูนะมันเป็นเลขแปด แล้ว นี่เลขสองเมื่อกี้เห็นไหม นี่เมื่อกี้ กลมๆสอง กลม เออ นี่นี่

เดี๋ยวอันนี้เราคุยกันหยอกไม่ได้ใบ้เลขนะ
ค่ะ อ่า เออ
ช่วงนี้ต้อนรับอาจารย์ไพรวัลแสงสุนทรด้วยครับ

พูดเหรออะไรอะ อ่า เออ แปดสิบเออเหมือน